คุณผู้ชมค่ะพูดถึงกระแสกระแสนางงามเนี่ยหลายคนบอกว่ายังมุฟออนไม่ได้เลย
วันนี้ก็เลยจะพาไปดูนะคะอีกหนึ่งแฟนนางงามตัวยง
ตัวเนี่ยไม่ได้ไปเชียร์ถึงที่แต่ว่าส่งใจไปเชียร์
ยายปิงปองทงชัยเดี๋ยวไปดูรีแอคกันหน่อย

รีแอคแทนใจคนไทยทั้งประเทศไปเลยค่ะสิคะใดๆแม่แม่ภูมิใจในตัวแอนโทเนียมากค่ะลูกสาว